ตลาดนัดใกล้บ้านคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่าน
ค้าแม่ค้าขายของซ้ำกัน หมายถึง

ผักก็ต้องมีร้านเดียวอย่างนี้เหรอ ไม่นะผมก็เห็นร้านผักเยอะแยะ ใช่ จะได้เหรอ
สุโขทัยมีแล้วกลายเป็นเรื่องบานปลายทะเลาะกันนะคะ ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นตลาดของผมได้แล้วไม่ ได้ มันเจ้าถิ่นไม่เกี่ยวครับเพราะตลาดนัดที่ผมจัดขึ้นมา ถ้าผมไม่มาแล้วป้าจะมานั่งขายคนเดียวได้ไหม

อืม เอาไงดีอะคะคุณผู้ชม
คือเห็นผู้ชายเสื้อแดงได้ไหมคะ ครับ
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นเจ้าของตลาด

เป็นพื้นที่ของวัดใหม่เจริญผลอยู่ที่อำเภอคิริมาตรจังหวัดสุโขทัย
อืมแล้วที่ตรงนี้เป็นที่ของวัด
ซึ่งชายเสื้อแดงกับพวกสักประมาณสิบคน
ไปเช่าต่อจากวัดมาอีกทีหนึ่ง ครับ
แล้วเอามาบริหารจัดการกันเอง
เขาเรียกว่าตลาดล็อกก็คือแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกจัดไว้ให้พ่ อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขาย อ่า

ทีนี้ประเด็นก็คือคุณป้าท่านนี้ค่ะ
เสื้อลายสก๊อตสีฟ้าเนี่ยป้าแกมาขายของตรงนี้
แล้วปรากฏว่าแกขายผักไปซ้ำกับชายเสื้อแดง

ชายเสื้อแดงไปรับผักจากที่อื่นมาขาย

ชายเสื้อแดงบอกไม่ได้จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ตลาดผม
ผมเป็นคนวางกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์
เคยบอกแล้วว่าของซ้ำกันของประเภทเดียวกันชนิดเดียวกัน
ห้ามมาขายซ้ำกัน
ป้าบอกป้าก็มีขานะ

ก็อยากขายเหมือนกันคนทำมาค้าขาย

เพราะบางทีตลาดเขาก็รักษาผลประโยชน์ของพ่อค้าแม่ค้า
แต่จะบอกเลยว่ามันจะทำให้ตลาดของคุณไม่หลากหลาย
ของจะน้อยแล้วคนจะเดินน้อยไม่รู้นะผมคิดแบบนี้นะ